ต่อกันที่เคล็ดลับความหล่อของหนุ่มฟุกจิระบ้างค่ะ
คนนี้ยอมรับเลยนะคะว่าช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น
แต่เจ้าตัวขอปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ติดศัลยกรรมค่ะ
เรื่องราวความสวยความหล่อของเหล่าคนบันเทิงนั้นไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ
ล่าสุดนั้นนักแสดงหนุ่มฟลุ๊กจิระออกมายอมรับเลยว่าพักหลังๆมานี้ต้องใช้ตัวช่วยเสริมความหล่อคงความยาวให้กับใบหน้า
วิวัฒนาการทางการแพทย์ค่ะ
เนื่องจากการทำงานในวงการบันเทิงนั้นที่ต้องใช้หน้าตาแล้วก็การแสดงผ่านหน้าจอ
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยอมรับแบบไม่กักค่ะว่ามีการใช้บริการคลินิกตัวเองแต่ว่าไม่ถึงขั้นผ่านมีดหมอแบบจัดหนักนะคะ
โดยเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะที่ช่วยเสริมความมั่นใจแต่ก็ต้องอยู่บนความพอดีแล้วก็พร้อมยืนยันนะคะว่าไม่กลัวคนมองว่าเสพติดศัลยกรรมค่ะ

แน่นเหรอ
แน่นอะไรแล้วแหม
ก็ปกติครับเพราะว่าเราอายุมากขึ้นครับถือว่าแน่นนะช่วงนี้ถือว่าแน่นเลยทีเดียว
ผมไปบิ้วมาอ่าก็ก็คลินิกเราก็คลินิกของตัวเองพอเริ่มอายุเยอะแล้วกรอบหน้ามันหายอะยังไม่มีทำเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับก็ไว้มีปัญหาเราค่อยทำ
ถึงขั้นเสพติดเลยไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นแหละครับก็มี มีแต่เข้าคลินิกบ่อยเข้าคลินิกแล้วก็ นิดๆหน่อยๆซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฉีดวิตามินก็ง่ายทำอะไรมันก็ง่ายเพราะว่ามันคลินิกของเราเองอะฮะบางทีเราเข้าไปเราไม่ต้องคิดอะไรมาก